เอามาดูเรื่องของเด็กเก้าขวบกันบ้างที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเด็กผู้ชาย
เขาปีนขึ้นไปอยู่บนแท้งน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
ความสูงตั้งสิบเมตรขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปเพราะว่างอนคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ไม่อนุญาตให้ไปเที่ยวกับญาติ
ก็เลยขึ้นไปประท้วงอยู่ที่ด้านบน
สรุปสุดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มา
นายอำเภอเมืองก็มามาเกลี้ยกล่อม
สรุปสุดท้ายลงมาได้สำเร็จนะคะ
นายวัชรินสุตลาวดีนายอำเภอเมืองอุดรธานี
พยายามภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นนายอำเภอนะคะ
กำลังพยายามเกลี้ยกล่อมพูดให้เด็กชายโด่
ชื่อเล่นนะคะน้องโด่นะคะอายุเก้าขวบ
ลงมาจากแท้งน้ำประปาหมู่บ้านบ้านหัวคูตำบลหนองไฮค่ะ
หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจสพห้วยหลวง
บอกว่ามีคนปีนแท้งน้ำหมู่บ้านแล้วก็ขู่ว่าจะกระโดดลงมาด้วย
ตำรวจก็เลยประสานหน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าไปช่วยเหลือ

เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบเด็กชายโด่อายุเก้าขวบ
ป สี่ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนั่นแหละ
นั่งอยู่บนโครงเสาเหล็กแท้งน้ำประปาของหมู่บ้านสูงสิบเมตรค่ะ
โดยมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติเรียกให้น้องโด่ลงมา
โด่ลงมาลูกลงมาโด่ลงมาแต่ว่าโด่ไม่ยอมลงมานะคะ
ทีนี้จากการสอบถามพ่อกับแม่ว่าทำไมที่มาที่ไปทำไมโด่ถึงขึ้นไปอยู่บนนั้น
คุณพ่อคุณแม่เล่าว่าตัวเองมีอาชีพค้าขาย
ไม่ค่อยมีเวลาพาไปเที่ยวต้องทำมาหากิน
ปกติน้องโด่เป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็เป็นเด็กไม่ดื้อด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานญาติเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่น
มีการจัดเลี้ยงกันและญาติบอกว่าวันจันทร์จะพาไปเที่ยว
จะพาโด่ไปเที่ยวจะพาเด็กคนอื่นในครอบครัวไปเที่ยวรวมกัน
เท่านั้นแหละค่ะตอนเช้าวันจันทร์โด่ไม่ยอมแต่งตัวไปโรงเรียน
ตามปกตินะแต่ไม่แต่งตัวไปโรงเรียน
บอกว่าอยากไปเที่ยวกับญาติแต่พ่อแม่ไม่อนุญาตค่ะ
โด่ทำไงคะโด่วิ่งออกมาจากบ้าน
แล้วก็ปีนแท้งน้ำขึ้นไปอยู่บนนั้น
แล้วก็ขู่ว่าจะกระโดดลงมาถ้าพ่อแม่บังคับให้ไปโรงเรียน
โถน้องโด ลูก อยากไป เที่ยว

นายอำเภอเมืองอุดรธานีและดาบตำรวจเจริญจันรัก
ก็มีการร่วมกันพูดคุยแล้วก็เจรจากับเด็กชายโด่
เด็กชายโด่มีท่าทีผ่อนคลายลงนะคะ
แล้วก็คนที่มาพูดคุยเพิ่มเติมก็คือคุณครูประจำชั้น
อกจากนี้พอลงมาแล้วบอกว่า
หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
สรุปแล้วลงมาเพราะว่าหิวข้าวนะคะ
ฟังเสียงนายอำเภอเมืองอุดรธานีพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ ครับครับ น้องโดน้องโด เนี่ยอ่าเนี่ยอาจารย์จะคุยด้วยแล้วอาจารย์
กว่าจะลงมาได้ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนะคะ
ประมาณสองชั่วโมงสุดท้ายน้องโด่

และที่บอกว่าหิวข้าวเนี่ยคุณครูแล้วก็นายอำเภอ
รวมทั้งญาติคุณพ่อคุณแม่จัดการเลยค่ะ
พาไปทานก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านนั่นแหละ

และขออนุญาตไม่ไปโรงเรียนหนึ่งวัน

โดยจะยืนยันเหมือนเดิมจะไปเที่ยวกับญาติ
พรุ่งนี้ถึงจะไปเรียนตามปกติ
คุณพ่อคุณแม่สรุปสุดท้ายก็ต้องอนุญาตนะคะ